ตกลงการชุมนุมนี้ครั้งนี้รอบนี้อะไรคือ อะไรคือตัวตัวเร่งที่สำคัญที่สุดคะ
ตัวเร่งที่สำคัญที่สุดคือการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเห็นตำรวจแบบจับคนยัดเข้าไปในรถแล้วก็เอาไป
ตรงนี้มันคือส่วนหนึ่งที่ เป็นการบริหารของรัฐบาลเป็นการกระทำของรัฐบาลที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนค่ะ
คือตัวรัฐบาลเองเนี่ยก็ตลอดระยะเวลาที่เขาเข้ามาบริหารประเทศก็ใช่ว่าจะสร้างความสงบสุข
หรือว่านำความผาสุกมาให้กับประชาชนในประเทศแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือ เขาเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพวกอย่างเดียวเลย
เขาใช้กฎหมายปิดปากประชาชนเขาใช้กฎหมายในการที่จะ สร้างผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของเขาค่ะ
อย่างเช่นตัวพรกฉุกเฉินเองเนี่ย ในระยะแรกที่มันมีการระบาดของโควิดเนี่ย ก็โอเคประชาชนทำตาม กฎหมายประชาชนทำทุกอย่างประชาชนป้องกันตัวเองทุกอย่าง
แต่สิ่งที่ประชาชนได้รับกลับมาจากความตั้งใจจากความที่ต้องการให้โควิดมันหมดไปเร็วที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือ
รัฐบาลเปิดบ้านต้อนรับทหารที่ติดเชื้อเข้ามาในประเทศ และสร้างความกังวลว่า เอ่อจะกลับมาระบาดอีกรอบหรือเปล่าโควิดจะเป็นตัวที่ทำให้ประชาชนเนี่ย เกิดความ เอ่อ ไม่เอ่อเกิดความร้อนเนื้อร้อนใจค่ะเพราะว่าตัวโควิดเองเนี่ยนอกจากจะมีผล ในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ย มันยังส่งผลกระทบกับ จิตใจคือมันสามารถต่อเนื่องกันไปได้หลายๆด้านเลยค่ะเช่นอย่างเช่นช่วงแรกอะค่ะ
ที่ ที่โควิดมันระบาดหนักเศรษฐกิจมันเริ่มทรุดประชาชนเนี่ยหลายๆคนต้องฆ่าตัวตายประชาชนหลายๆคนไม่สามารถรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลได้เพราะว่ามาตรการของรัฐมันไม่ครอบคลุม ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือผลงานการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ รวมถึงเรื่องกู้เงินเรื่องเงินกู้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย อำนาจมันไปตกอยู่ที่คนคนเดียวมันอำนาจมันไปตกอยู่ที่คนที่สามารถใช้กฎหมายได้ ประชาชนแทบจะไม่มีส่วนร่วมในการ
ประชาชนแทบที่จะไม่สามารถ พูดหรือว่าอะไรได้เลยเพราะว่าเขาใช้อำนาจเบ็ดเสร็จในการเข้ามาปกครองประชาชนอีกแล้ว โดยอ้างโควิดอ้างอ้างโควิดไปเรื่อยๆถามว่าเรากลัวโควิดไหม เรากลัว แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทนอยู่ภายใต้สภาวะแบบนี้ได้แล้วเราป้องกันตัวเองแล้วเราตั้งการ์ดแล้วรัฐบาลสั่งให้เราตั้งการ์ดเราทำทุกอย่างเราให้ความร่วมมือทุกอย่าง แต่รัฐบาลไม่เคยเห็
หัวประชาชนเลย เขายังกดประชาชนอยู่เรื่อยไปอะค่ะเขาไม่ได้มองว่า เออโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้มองว่าประชาชนคือคนไม่ไม่ได้มองว่าประชาชนเนี่ย เป็นคนที่เขาจะปกป้องแต่ว่าเขาอะเลือกที่จะปกป้องแค่ผลประโยชน์ตัวเองเขาเลือกที่จะ มีกลุ่มคนที่สามารถได้รับอภิสิทธิ์กลุ่มคนที่ได้รับการต้อนรับอย่างจากรัฐบาลอย่างเต็มที่ส่วนประชาชนได้รับอะไรประชาชนได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมประชาชนได้รับ
รวบทั้งหมดเลยก็คือว่าคือมองเรื่องของการใช้อำนาจ
บวกกับต่อการบริหารงานที่เรามองว่าประสิทธิภาพต่ำ
ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะฉาบไปด้วยกัน
ถ้าใช้คำแบบเร็วหน่อยก็คือเหมือนกับ
อาจจะมองไม่ได้เห็นมองไม่เห็นประชาชน

อาจารย์เรื่องเรื่องโควิดเนี่ยค่ะเรื่องเรื่องโควิดใช่ไหมคะ

ซึ่งตอนติ่งท้ายที่ยังคงพรกรฉุกเฉินเอาไว้
กับการที่ไม่ได้มีคนภายในประเทศติดเชื้อมา
ยาวนานจนกระทั่งมาเกิดเหตุระยองกรุงเทพเนี่ย
เรื่องของลูกท่านทูตนะคะแล้วก็เรื่องของทหารอียิปต์เนี่ย
คือตรงนี้เอาจริงอาจารย์คือมันก็ควรจะรับฟังไหมคะ
ทั้งเรื่องพรกรฉุกเฉินซึ่งมันเอาผิดกับคนได้ใช่ไหมคะ
ในขณะที่อ้าวที่คงพรกรฉุกเฉินไว้
จริงแล้วคือคนที่เป็นกลุ่มยกเว้นของคุณ
คุณก็ไม่ได้คุมอยู่ดีคือสรุปแล้วพรกรฉุกเฉินที่คงไว้
คุณใช้กับใครกันแน่อะเชิญค่ะ
ก็ พรกฉุกเฉินนี่ก็ต้องบังคับใช้ทั้งหมดอะ
เพื่อป้องกันเรื่องโควิด
ซึ่งก็มีประเทศที่ไม่ทำอย่างสหรัฐอเมริกาอะไรต่าง
ก็เห็นผลมาแล้ว ปัญหา เกิดขึ้นอะไรขึ้น เข้าใจค่ะ
แต่ว่าผมว่าที่น้องแสดงความเห็นไม่ว่าบนเวที
หรือแสดงความเห็นนะเมื่อกี้นะฮะ ที่แสดงความเห็นในรายการเนี่ย ค่ะ
ผมได้ยินบ่อยมาก อย่างนี้หมดเลยฮะ
แต่เป็นจากพรรคฝ่ายค้าน อภิปรายในสภาตลอด
มีโอกาสเมื่อไหร่ก็พูดอย่างนี้นะพูดแบบนี้ตลอดนะฮะ
ซึ่ง เป็นความเห็นไงฮะเป็นความเห็นแต่ว่าในอีกข้างความเห็นหนึ่ง
อย่างเช่นอีกฝ่ายเขาก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานได้ดี
ความสำเร็จในการควบคุมโควิด
แล้วก็อย่าเพิ่งไปลดกาดลงนะอย่ากาดตกนะ
พอไปตกที่ระยองทีเดียวได้เรื่องเลยนะ
มีการตรวจกันอย่างมากมายขนาดนั้นนั้น
สิ่งเหล่านี้ก็ความเห็นก็มีทุกด้านนะฮะ
ความเห็นของน้องๆก็ผมบอกอีกครั้ง
ผมได้ยินบ่อยมากฮะอภิปรายกันทุกทีท่าน
ในสภาทั้งในกรรมธิการ แก้ไข รัฐธรรมนูญ อาจารย์ หมายถึงอะไร

มันก็มีวนอยู่ตรงนี้แหละทั้งหมดก็ได้แค่นี้
ก็คือสรุปรัฐบาลไม่มีอะไรดีเลย
รัฐบาลต้องไปนะแล้วก็ต้อง ยกเลิกรัฐธรรมนูญ
มันไม่ดีแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นความเห็น
แล้วก็มูลเหตุก็พูดตรงก็คือ
เราเลือกตั้งมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นฝ่ายค้าน
เมื่อฝ่ายค้านมาก็จะต้องพูดอย่างนี้ก็พูดไปนะ

ไม่อยากให้ ทางน้องเขาไปเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองท่านเอง
ผมเชื่อว่าเขาไม่ยอมเป็น
แต่ว่าไอ้ถ้อยเนี่ยมันมีคนไปเชื่อมกัน
มันเชื่อมกันแล้วมันอดจะไปเข้าใจอย่างนั้นไม่ได้
ดังนั้นก็จะมีฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปโจมตีน้องเขา
ผมก็เป็นห่วงนะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ในการที่เราพูดถึงประชาชนเนี่ย
ผมก็ย้ำผมก็เป็นคนพูดถึงประชาชนตลอดในการชุมนุมเหมือนกัน ค่ะค่ะ
ก็ต้องยอมแล้วว่าประชาชนมีหกสิบกว่าล้านคน ค่ะ
ดังนั้นเราก็พูดได้เราก็ต้องบอกว่าในความเห็นของเรา
เราเห็นว่าอย่างนี้นะเราก็ต้องเคารพความเห็นประชาชนคนอื่นด้วย
แต่ทั้งหมดการที่จะไปชุมนุมอะไรต่าง

ต้องคำนึงถึงกฎหมายอย่างเดียวละฮะ
เราจะบอกว่ากฎหมายไม่ใช่เพิ่งเขียนมาตอนหลังที่เราไปชุมนุมนะฮะ
กฎหมายเขาเขียนไว้ก่อนแล้วก็ห้ามนู่นห้ามนี่

ดังนั้นเมื่อกฎหมายห้ามไว้เราก็ไปชุมนุมก็อย่าไปผิดกฎหมายก็แล้วกัน
ถ้าผิดกฎหมายแล้วแล้วเราก็ไปโทษว่าเป็นเพราะกฎหมาย

ค่ะ ฟอร์ดค่ะรัฐศาสตร์นะเรารัฐศาสตร์อะอธิบายหน่อยค่ะ นะฮะ
ตกลงทั้งทั้งเรื่องคุณคุณก็ไปพยายามผิดกฎหมายที่เขาเขียนไว้ก่อน
กับเรื่องที่สองคือคุณเชื่อมโยงกับพักการเมืองไหนคุณชัด
คุณอาชัด เรียนถามแทนเรียนถามแทน คืองี้
ผมผมไม่ได้หมายว่าเขาเชื่อมโยง ผมบอกว่า ความเห็น เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
ความเห็นนะกลายไปตรงกับความเห็นของพรรคฝ่าย ค้าน อ่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าทัศเทพไปเชื่อมโยงกับพรรคฝ่ายค้าน
เอาเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องผิดกฎหมายเรา เราก็ รู้ว่ากฎหมาย มีอะไรเราก็ยังไม่ ได้หมายว่าอย่างนั้น

ก็อย่างที่บอกถ้ามันเป็นความเห็น
แล้วก็พูดกันซ้ำๆย้ำๆทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาเนี่ย

แต่ที่พูดต่อไปเพราะว่าปัญหาที่เราพบเจอ
ปัญหาที่ประชาชนเจอเนี่ยมันไม่ถูกแก้ไขโดยรัฐบาล

ต้องขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน

คือถ้ายังพูดซ้ำแปลว่าก็มันไม่ได้ถูกแก้ไขไง
ถ้าเกิดมันแก้ไขแล้วเราจะพูดซ้ำทำไมครับ
จริงไหมแล้วเรื่องของกฎหมายเนี่ย

หมายหมายแรกของผมเป็นเซฟวันเฉลิมนะ
อีกหมายหนึ่งของผมเป็นอ่านประกาศคณะรัศดร

นั่นหมายความว่าการที่เราออกมาชุมนุมเนี่ย

เราประกาศเสมอว่าทุกคนใส่แมสนะ

และการชุมนุมนี้มันเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูล
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการดำเนินคดี

เออ ป้องกันโควิดนะ แสดงว่านายกเขาพูดปดนะครับ
เขาโกหกเราแต่เขาดันปล่อยให้มีการดำเนินคดีกับเราโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
อันนี้ข้อแรกเรื่องของการทำไมเราถึงก็รู้ว่ามีกฎหมาย
แต่กฎหมายนี้เขาบอกไงไม่ได้ห้ามชุมนุมไม่ได้ห้ามเรียกร้องทางการเมือง
แค่ป้องกันโรคถ้าดำเนินคดีกับเราก็คือ เขาพูดโกหก
อันนี้ถ้าสมมุติเทียบจากตัวอย่างของทัศเทพโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
สองคดีเรื่องกรณีเซฟวันเฉลิมกับเรื่องของการอ่านประกาศคณะราษฎรใช่ไหมคะ